เป็นอุบัติเหตุที่ผู้เสียชีวิตก็น่าสงสาร
แล้วก็เห็นใจครอบครัวเหมือนกันค่ะ
คือเธอขี่รถจักรยานยนต์มา

แล้วก็เสียชีวิตเรียนอยู่ปีสอง
เดือนมีนาคมนี้มีนาคมปีนี้ค่ะ
กำลังจะจบปวสออยู่แล้ว
แล้วก็เธอเป็นคนสู้ชีวิตมาก

เพื่อที่จะจบแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัว

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนสายวงแหวน
รอบสามอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

เป็นนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวะปีสอง

เป็นรถยนต์ของธนาคารแห่งหนึ่งค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อดึกที่ผ่านมา

หาเงินส่งตัวเองเรียน

อยู่กับน้าสาวใกล้กับที่ทำงาน
หลังเลิกงานก็ขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุนี้

ก็ขับรถมาตามถนนทางตรงจะกลับบ้าน

รถจักรยานยนต์ของผู้ตายออกมาจากปากซอยกระทันหัน

น้องลูกหมูเสียชีวิตนะคะ

บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้

รับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุโขทัย
คนขับรถที่ไปชนก็ไปแสดงความเสียใจ
แล้วก็บอกกับครอบครัวว่าพร้อมรับผิดชอบ
ทุกอย่างนะคะค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะรับผิดชอบหมด
แต่ก็ไม่ให้นักข่าวบันทึกภาพเอาไว้
นางสาวกัญจนากันทวงอายุยี่สิบสามปีเพื่อนของผู้ตายบอกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกอะค่ะ
ผู้ตายเป็นคนสู้ชีวิตมากทำงานส่งตัวเองเรียน
เดือนมีนาคมก็จะจบปวสออยู่แล้วไม่คิดว่าเพื่อนจะอายุสั้นแบบนี้
เป็นคนร่าเริงค่ะ รักเพื่อน
คบกันมาจนถึงตอนนี้กี่ปีแล้วครับ ประมาณแปดปีอะ เขาทำงานตั้ง
ทำงานด้วยเรียนด้วย เขาบอกว่าบางทีเขาก็เหนื่อยเขา drop เรียน
ไปประมาณ ปีหนึ่งแต่ว่า ก็แบบ พอเขากลับมาเรียนกลับมาเรียนเนี้ยเขาก็มาเรียนกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงอะ
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากแล้ว
รถที่ไปชนเนี่ยค่ะสภาพด้านหน้าก็พังอย่างที่เห็น
อีซูซูคันนี้ค่ะ ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนิน ครับ
คดีอะไรเพราะว่าต้องตรวจพิสูจน์หลักฐานก่อนนะคะ
วิถีการชนก่อนค่ะแล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
แล้วก็กล้องหน้ารถของรถคู่กรณีที่พุ่งชนก็ต้องไปตรวจสอบดู
ว่าเป็นอย่างที่คนขับรถบอกหรือเปล่าว่าจักรยานยนต์ออกมาจากซอยแล้วตัดหน้าจริงไหมนะคะ
ว่าเป็นลักษณะว่ากระทันหันจนแบบหลบไม่ทันจริงขนาดนั้นไหม